คุณผู้ชมมาดูเรื่องของงานแต่งงานกันหน่อยค่ะ
ตามปกติเราไปงานแต่งงานก็ต้องเอาเงินใส่ซอง เนาะใช่ครับ

แล้วไม่ต้องมาอ้างนะว่าเอ้ยลืมเอาเงินสดมาลืมแลกเงิน ไม่ต้องอ้างอ้างไม่ได้แล้ว สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ ถ้าไปร่วมงานแต่งงานค่ะเดี๋ยว
ลองดูนะคะ คิว อาร์ Code รับโอนมาเท่าไหร่คะของรับไหว้ถ่าย คิว อาร์ Code เงินรับไหว้ ขอเสียงปรบมือดังๆกับพี่ชายเจ้าบ่าวด้วยนะคะ สุดยอดเสียงปรบมือมือนี้กี่หมื่นคะ

แสนบาทนะคะขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
ขออภัยสำหรับบางท่านที่ไม่ได้มีซองนะคะทำแบบนี้ได้
เป็นตัวอย่างที่ดีมากคุณนัทดันัยยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ
พี่น้องรักกันพ่อแม่ภาคภูมิใจค่ะ

ไม่ต้องระวังไงว่าเอ๊ะใครจะแบบเอาซองเราไปหรือเปล่า
เราเก็บดีหรือเปล่าไม่ต้องเปลืองกระด่งกระดาษซองจดหมาย
ปุ๊บถึงปั๊บรู้ยอดเลยทันทีว่าเข้าเท่าไหร่แล้วเข้าไหม
แล้วประกาศดังลั่นบนเวทีเลยเหรอครับเนี่ย
คือเหมือนกับว่าตัวคุณพี่ผู้ชายเขาบอกว่าไม่ได้มีเงินสดมา
ไม่ได้แลกเงินมาคือเหมือนกลับมาจากต่างประเทศอย่างนี้ค่ะ
ทางทีมจัดงานบอกไม่เป็นไร
คือคลิปนี้พิธีกรงานแต่งงาน
ครูแมวพิธีกรงานแต่งมืออาชีพ
คืองานแต่งงานเนี่ยยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะ
คนสนใจเยอะมากแล้วก็ไปแซวเลยว่าโอ้โหบ่าวสาวมีความพร้อมมากนะ
เราก็ไปคุยกับบ่าวสาวคู่นี้มานะคะ
คุณถิติสันพรมชินวงศ์หรือคุณเบส
กับคุณวิวัลคงมณีหรือคุณไอซ์ค่ะ
ทั้งคู่บอกว่าตอนนี้แฮปปี้มากมีความสุขมาก
แล้วก็ได้เห็นคลิปวิดีโอบรรยากาศงานแต่งงานของตัวเองเป็นที่สนใจ
ก็ยิ่งดีใจนะคะไม่คิดว่าจะถูกพูดถึงเยอะ
เรื่องของเรื่องก็คือพี่ชายนายนัดดันัยพรมชินวงศ์หรือคุณบอล
กลับมาจากเยอรมนีแล้วก็มาร่วมงานแต่งงานทันที
โดยไม่ทันได้แลกเงินไม่ทันได้แลกเป็นเงินไทย

คือไม่ทันไงแล้วต้องมารับไหว้คู่บ่าวสาวไง
แต่ด้วยความเป็นพ่อค้าออนไลน์กันอยู่แล้วทางเบาสาวอะค่ะ
ได้เลยทันทีเดี๋ยวลองฟังเสียงคู่บ่าวสาวดูนะคะ
เรามีความห่วงใยมีความใส่ใจ
ตัวพี่ชายของเรา เพราะว่างานแต่งมันยุ่งมาก ครับ
แล้วก็เจอคนหลายคนครับกลัวว่าเขาจะลืม
จริงแกบอกว่าเดี๋ยวโอนให้ทีหลัง

ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาเลยก็บอกอะโอนเลย ตรงนี้ เราห่วงใย ครับ เพราะว่าเราห่วงใยใส่ใจพี่ชายครับ กลัวเขาจะลืม จริงเหรอ ห่วงใยใส่

พี่มิ้วครับ สแกนเลย คือคุณเบสกับคุณไอซ์บอกว่าเอาจ

คะลองคิดดูดีเผื่อใครกำลังจะจัดงานแต่งงาน

ประหยัดค่าซอง สะดวกรวดเร็วอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ไม่นิยมพกเงินสด ใช่ครับ
สมมุติน้องคิงอยากใส่ซองแสนนึงอย่างนี้

กำลังจะไปร่วมงานแต่งด้วยเดี๋ยวคนเขาตกใจนะเนี่ย
โอนเลยแล้วก็ไม่ต้องมาเขียนหน้าทรงหน้าซองโอนสลิปมีชื่อหมดทุกอย่าง
ก็จริงครับประหยัดซองประหยัดปากกาประหยัดทุกอย่าง

ไม่ต้องเสียเวลามานั่งนับกันอะไรกันไม่ต้องจ้างคนมานั่งนับเงิน

สแกน คิว อาร์ Code เลยค่ะ happy เลยค่ะ
ศึกษาเอาไว้ก่อนศึกษาเอาไว้ก่อนครับเผื่อว่าถ้ามีโอกาส
โอ้โห ใจป้ำมากนะหนึ่ง แสนสแกนจ่าย แต่คนนี้สิ ค่ะ อืม